จากเมื่อวานจนถึงวันนี้ในช่วงเช้าทั้งวันเนี่ย
คือเรื่องของการปฏิบัติงานแล้วก็เรื่องความเชื่อ
คือมีหลายอย่างควบคู่กันนะคะแต่ที่แน่ๆเลยก็คือสัญญาณสอบไปทางบวก

กลับสู่อ้อมอกครอบครัว ควบคู่กับการสำรวจเจาะบ่อบาดาล
ที่ถือว่ามีทิศทางที่ดี พบตาน้ำระบายน้ำได้สำเร็จ
ทำให้ระดับน้ำในห้องโถงแรกภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ค่อยๆลดระดับลงซึ่งเป็นหนึ่งในสี่แผนปฏิบัติการค้นหาสิบสามชีวิต
ลดระดับน้ำเพื่อให้หน่วยซิลดำน้ำเข้าทางปากถ้ำ
ไปสู่พื้นที่เป้าหมายพัทยาบีชที่คาดว่าทั้งหมดจะอยู่จุดนั้น
ขณะที่นักดำน้ำของหน่วยซิลสี่นาย เริ่มดำน้ำเข้าไปสำรวจพื้นที่ห้องโถงสามอีกครั้ง
และทดลองติดต่อทางโทรศัพท์ที่วางสายไว้ก่อนน้ำเข้า
ท่ามกลางอุปสรรคทั้งระดับน้ำและเส้นทางที่คดเคี้ยว
เป็นอีกวันที่แม้ฟ้าจะมืดครึ้มแต่ไม่มีฝนตกลงมา
ทำให้อีกภารกิจสำคัญถือเป็นสัญญาณบวกสร้างความหวังอีกครั้ง
คือการสนที่กำลังจากหลายภาคส่วนนำโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินเท้าสำรวจปล่องฝั่งดอยผาหมี พบว่าปล่องที่สี่จากจำนวนสี่ปล่อง
มีความกว้าง หนึ่ง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร เจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปได้
ในลักษณะแนวดิ่งปากปล่องมีตะไคร่น้ำ
สันนิษฐานว่าเป็นทางน้ำไหลผ่านและอยู่ใกล้โถง
เมื่อลงสู่ด้านล่างประมาณ สี่สิบ เมตร ปรากฏมีโถงและทางเดินได้
ด้านในมีลักษณะเป็นโครนแต่ไม่มีน้ำ
และมีตาน้ำผุดขึ้นจากพื้นประมาณสองจุด
จึงรอลุ้นการค้นหาจะสามารถเชื่อมไปยังถ้ำหลวงได้หรือไม่
ชุดปฏิบัติการร่วม ร่วมประกอบด้วยชุดทหารตำรวจ ป่าไม้อุทยานนะครับแล้วก็จิตอาสาและกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
เราเปิดปล่องหนึ่งได้นะครับแล้วเราก็โรยตัวลงไปในบ่อ
แล้วก็เหยียบพื้นได้ในระยะสูง สี่สิบ เมตรนะครับค่ะ
แต่เจอแต่โคนนะฮะแต่แต่เราก็หวังว่าถ้าเราทำอะไร
ได้ต่อไปการขยายผล
ก็ไม่ไม่ยังไม่ทราบว่า จะขยายผลได้อย่างไรแต่เราคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดี
หนทางที่หวังว่าจะติดต่อกับทั้ง สิบสาม ชีวิตได้
คือการหย่อนกล่องพลาสติกช่วยเหลือลงไปในปล่องต้นน้ำของถ้ำ ยี่สิบ กล่อง
เป็นกล่องลอยน้ำได้ ภายในบรรจุไฟกระพริบเห็นได้ชัดแม้อยู่ในที่มืด
นอกจากนี้ยังมีอาหาร ขนม น้ำดื่ม แผนที่ ปากกา และโทรศัพท์
หวังจะถึงมือทั้ง สิบสาม ชีวิต เพื่อส่งสัญญาณมายังภายนอกได้ว่า
นอกจากทุกสรรพกำลังที่ทุ่มเทหวังให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จ
แต่ที่ขาดไม่ได้คือการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี ได้เดินทางลงพื้นที่ในช่วงสาย
เข้าพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่
ขออย่าให้เวลาเสียเปล่า ทุกนาทีต้องทุ่มเทให้สุดใจ
รวมถึงพูดคุยกับครอบครัวเพื่อให้กำลังใจ
และขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ไม่ต่างจากเรื่องของความเชื่อที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
โดยหนึ่งในญาติของผู้สูญหายได้นิมนต์เกจิชื่อดัง
ครูบาเจ้าบุญล้อมหน่อแก้วโพธิญาณ
เจ้าสำนักวัดห้วยหินในเจริญธรรมจังหวัดพิศนุโลก
ให้เดินทางมาทำพิธีแผ่เมตตา
และขอขมาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าช่วยเหลือลูกหลานได้ทั้งหมด
ขณะที่ในช่วงค่ำพระครูบาบุญชุ่ม

มาทำพิธีเปิดทางและแลกกับทั้ง สิบสาม ชีวิต ให้เจอทางออกจากถ้ำตามความเชื่อ
โดยมีครอบครัว ญาติ ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวพม่า
ที่เคารพสัทธามาร่วมพิธีพร้อมแผ่เมตตาให้กับเจ้าแม่นางนอน
ที่เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ณถ้ำหลวงแห่งนี้
สิ่งสำคัญที่นับว่าเป็นข่าวดีคือคำจากเกจิท่านนี้ที่บอกว่า
ทั้ง สิบสาม คนปลอดภัยดี และอีกเพียง สอง วันก็จะได้พบกับพวกเขาแล้ว

สร้างความหวังและมีกำลังใจว่า
ทีมหมูป่าอาคาเดมี่จะออกมาจากถ้ำได้สำเร็จ
จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์

ในการนำทั้ง สิบสาม คนไปยังโรงพยาบาล

เป็นการบูรณาการร่วมกันกับหลายฝ่าย

ส่งตัวเร่งด่วนไปยังโรงพยาบาล
ไม่ว่าตลอดเส้นทางการช่วยเหลือ
จะต้องพบกับอุปสรรคภัยธรรมชาติ
แม้กระทั่งเรื่องลี้ลับที่ยังเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ทุกหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ

คือทั้ง สิบสาม ชีวิตต้องปลอดภัย